มีหมาสีดำตัวหนึ่งมานอนอยู่กลางถนนแล้วก็มีรถคันหนึ่งเนี่ยขับผ่านไปแล้วนะ
แต่ถอยกลับมาทับหมาแล้วก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
หมาก็ร้องโหยหวนเสียงดังให้คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องก่อน
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาทับหมาเนี่ยตั้งใจฆ่าให้ตายหรือเปล่า
แล้วหมาตัวนั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยค่ะสะเทือนใจคนรักสุนัขมากนะคะ

เขาถอยกลับมาแล้วมันทับหมามันก็ร้องด้วยความเจ็บ
แล้วเขาก็เดินหน้าถอยหลังอยู่แบบนั้นหมามันเข้าไปติดใต้ท้องรถ
คนที่ดูคลิปนี้เข้ามาคอมเมนต์กันถล่มยับเยินเลยนะคะ
ว่าโอ้โหทำไมใจร้ายแบบนี้ทำไมตั้งใจแบบ
เหมือนขับจะทับมันให้ตายไปเลยหรือยังไง
แล้วก็ระบุเลยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยหนองว่าห้วยโป่งจังหวัดระยองค่ะ
สำหรับคนแจ้งเบาะแสเลยนะคะว่าคนขับรถคันนี้คือใคร
เพื่อจะนำไปสู่การดำเนินคดี
ทีนี้เจ้าของสุนัขสีดำตัวนี้เจ้าของหมาตัวนี้ที่โดนทับอะค่ะ
เขาก็โพสต์เฟซบุ๊กเอ็มรักพวกพ้องอัปเดตอาการหมา

เขาพาไปหาสัตวแพทย์แล้วมันก็ปลอดภัยดีค่ะ

ก็มีการโพสต์ภาพเจ้าขวัญเด่นหลังจากได้รับการรักษา
ออกมาโพสต์คลิปว่าคนขับที่ขับทับเจ้าขวัญเด่นอะ
เขาออกมาขอโทษแล้วเอาอาหารหมาไปไหว้ขอโทษเจ้าของเลยนะคะ

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจถอยรถทับหมานะ
คือระหว่างที่ขับรถเนี่ยเขามองซ้ายมองขวาเขาจะหาตู้เติมเงิน
แล้วเขาขับเลยไปแล้วเขาก็เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นตู้เติมเงินแว

จะเห็นเลยว่าฝั่งซ้ายมือมันมีตู้เติมเงินอยู่
เขาก็เลยเหมือนถอยกลับมาเพื่อจะมาที่ตู้เติมเงิน
แล้วปรากฏว่าเนี่ยเห็นไหมคะทางซ้ายมือเนี่ยตู้เติมเงิน
เออเขาก็เลยถอยกลับมาเพื่อจะมาที่ตู้เติมเงิน
พอได้ยินเสียงหมาร้องก็เลยรู้ว่าถอยรถเหยียบหมาตกใจมาก
แล้วที่เห็นว่าขับเดินหน้าถอยหลังยึกยักษ์เนี่ย
ไม่ใช่จะทับมันให้ตายแต่รู้ว่าหมาติดอยู่ใต้ท้องรถ
พยายามจะขยับเพื่อให้มันหลุดออกมาจากใต้ท้องรถให้ได้ค่ะ
ลองฟังเขาชี้แจงกันหน่อย ไม่ออกนะ ไม่ออก โยกกี่ครั้งอะตอนนั้น หลายครั้งอยู่ดู ตามในคลิป เตี้ยมากครับ โยก โยกสมมติว่าถอยมาครับโยกพอผมโยกปุ๊บรู้สึกว่าออกไม่ได้แล้ว ผมก็เลยหักพวงมาลัยไปด้าน อ่า
ขวา ครับ เพื่อให้น้องออก แล้ว ผมก็มองกระจกว่าเขาวิ่งออกมาแล้ว ด้วยความตกใจ มันยามวิกาลแล้ว วิ่งออกไปแล้วนะฮะ ตกใจก็เลย ครับ คุณชอบบอกว่าเขาก็ขอโทษจริง
ริงก็อยากให้สังคมให้อภัยเขาด้วยเขาไม่ได้มีเจตนา
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายหมาจริงนะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคนใช้รถใช้ถนนก็คือต้องระมัดระวังแหละ
บางทีหมาแมวจรจัดบ้านเรามันมีเยอะมันก็นอนอยู่
ส่วนหมาที่มีเจ้าของแมวที่มีเจ้าของ
เจ้าของต้องดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่าปล่อยให้มันไปนอนอยู่กลางถนนแบบนี้มันเป็นอันตราย